คุณผู้ชมครับมาดูเหตุนี้เกิดขึ้นที่บุรีรำ
แล้วมีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโซเชียลนะครับ
บอกว่าใครที่ไหนใจร้ายจริง
เอาสลิงมาขึงกลางถนน
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่กำลังขี่ไปอย่างเร็ว
โอ้โหโดนสลิงมันบาดคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่เมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยนายวิทยานนท์ศิลปะสิริวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี
อยู่ที่ตำบลดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ
โพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
คนที่ไหนใจร้ายจริงคอพี่ผมเกือบขาด
เคยเห็นไหมขึงสลิงพาดถนน

อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าหมู่บ้าน
แต่ระหว่างทางซึ่งเป็นเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวก็ถูกลวดสายโทรศัพท์
ได้รับบาดเจ็บเป็นรอยแผลถลอกเลือดอาบนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับก็ยังได้อดทนนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ต่อไปจนถึงบ้าน
ก่อนที่จะบอกญาติให้มาช่วยกันดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มาดูคอคอผมขาดหรือเปล่าเนี่ย
ก็มาดูรอยแผลมีรอยเต็มไปหมดเลยนะครับ

ก็ไปพบลวดสายโทรศัพท์เก่า
ตกอยู่บนถนนยาวประมาณแปดเมตร
ข้างทางมีตะปูตีอยู่ที่ต้นยูคาลิปตัส
เหมือนคนตั้งใจเอามาผูกขึงไว้
คาดว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ที่มาผูกขึงสายโทรศัพท์เอาไว้
เพื่อปองร้ายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านไปผ่านมาหรือเพื่อต้องการที่จะชิงทรัพย์นะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยอยากจะแจ้งเตือน
ให้ชาวบ้านระมัดระวังกันด้วยนะครับ

ตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมว่า
อาจจะเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
นำไอ้ลวดนำไอ้เส้นตรงนี้มาขึงไว้
ให้คนขี่จักรยานขี่จักรยานยนต์
แล้วมาประสบเหตุได้รับบาดเจ็บ

หรือที่ทำไปเพราะคึกขนองนะฮะ